ผู้หญิงคนนึงค่ะอายุสักห้าสิบกว่าได้
เธอก็เครียดค่ะวันนี้ช่วงเที่ยงไปที่กระทรวงการคลังนะคะ
ยืนอยู่ที่หน้าประตูคือเข้าไปด้านในไม่ได้ประตูสี่ของกระทรวงการคลัง
เธอก็ตะโกนร้องคือพยายามจะร้อง พูดถึงเรื่องของมาตรการช่วยเหลือต่างๆในวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
แต่ประโยคสุดท้ายเนี่ยที่เธอตะโกนออกมาก็คือไม่มีใครได้ยินฉันเลยไม่มีใครช่วยฉันเลย
แล้วเธอก็ฉีกซองสีชมพูแล้วก็กรอกปากอันนั้นคือยาเบื่อหนูค่ะ
กรอกปากเข้าไปถึงสองรอบนะคะแล้วเธอก็ชักดิ้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ประตูสี่ของกระทรวงการคลัง คนที่อยู่แถวนั้นต้องรีบมาช่วย
คือตอนนั้นฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกอยู่ด้วย ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ครับ
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
เคลื่อนย้ายผู้หญิงคนนี้ค่ะนอนนิ่งอยู่หน้าประตูสี่กระทรวงการคลัง
หลังจากดิ้นทุรนทุรายเพราะยาเบื่อหนูที่กินเข้าไปถึงสองรอบอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวอัญการบูประเสริฐอายุห้าสิบเก้าปี
เธอถูกเลิกจ้างค่ะเธอลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเอาไว้นะคะ
แต่เธอเครียดเพราะเธอไม่มีรายได้เลยนะตอนนี้
เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตรงจุดนี้นะคะที่ประตูสี่กระทรวงการคลังยังมีสิ่งของบางอย่างหลงเหลืออยู่
เช่นที่คัดผม หนังยางมัดผม ขวดน้ำที่ผู้หญิงคนนี้เอามาดื่ม
หลังจากที่กรอกยาเข้าไปแล้วมีร่องรอยของยาเบื่อหนูด้วยนะคะ
นี่ค่ะอยู่ที่พื้นประตูด้านหน้าหน้าประตูอะ คนเห็นเหตุการณ์เป็นวินรถจักรยานยนต์
รับจ้างอยู่หน้าประตูสี่กระทรวงการคลัง พี่วินคนนี้บอกว่าช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้มาตะโกนอยู่ที่กระทรวงการคลังอะนะคะประโยคที่เขาได้ยินก็คือ
ไม่มีใครสนใจเลยอันนี้คือประโยคสุดท้ายนะก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะหยิบซองยาสีชมพูขึ้นมา
แล้วกรอกปากพยายามจะฆ่าตัวตายพี่วินคนนี้บอกว่าเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนี้สีหน้าท่าทางคือเครียดมาก
เดือดร้อนมากเหมือนกับเธอไม่มีรายได้เลยอะค่ะแล้วก็มาตะโกนร้องอยู่หน้ากระทรวงการคลัง
มีผู้หญิงมาคนหนึ่งเข้าไปนั่งอยู่ข้างในเขาร้องโวยวายโวยวายอยู่
เขาบอกว่าอะไรไม่มีใครสนใจกูเลยอะไรเลยนะเขาก็ร้องไห้ด้วยนะครับ เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงกลางคนประมาณสักสี่สิบกว่าอะไรเนี่ยนะครับเขาโวยวายโวยวายอยู่พักนึง
แล้วก็เขาก็ควักถุงยาออกมาถุงยามาผมก็เลยเห็นเห็นก็เลยบอกกับเพื่อน
เฮ้ยเขาเอาควักยาอะไรออกมากินว่างผมก็ว่าอย่างนี้ผมก็เลยยืนดูกัน
พักเขาก็เทใส่มือเต็มอุ้งมือเลยละครับ อ่าเต็มอุ้งมือแล้วเขาก็ใส่ปากแล้วก็เอาน้ำตาม
นอกจากนี้ค่ะมีคนที่เขาอยู่ในร้านขายก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงกันข้ามกับกระทรวงการคลังนะคะ
นี่ค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
ระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ก็ฝนตกลงมาด้วยนะคะเขาก็รีบไปช่วยผู้หญิงคนนี้
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันอยากจะตายอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจ
พูดว่าฉันจะตายอยู่ตรงนี้ฉันอยากจะยอมตายอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไม่มีอะไรประมาณไม่ต้องมาสนใจฉัน
ผมไปช่วยไปดูแกไงแกก็ว่าแกยอมตายฉันจะตายตรงนี้ล่ะไม่ต้องมาสนใจฉัน
ฝนตกด้วยแกก็กินครับ แล้วก็อ้วก พอแกอ้วกผมก็แปลกใจก็เลยเดินไปดูกางร่มไปให้แก
ก็จะพยายามเอาแกเข้าร่มมาล่ะแต่มันมันหนัก ก็เลยเอาแกไม่ได้
เรียกเราพอก็ไม่ค่อยก็ไม่มาช่วยไงก็เลยเอาแกไปนั่งตรงเนี้ย
นั่งไว้ตรงพิงกับประตูไว้ห้าพันหรือเปล่าไม่แน่เขามาเรียกร้องห้าพัน
ตรงนี้ก็คือเขามาเรียกร้องห้าพันแต่ไม่มีใครที่จะมายอมกินยาตรงนี้
มีมีป้าคนนี้ ให้เขายอมกินยาตรงนี้เลยยอม ยอมที่จะตายตรงนี้เลย
นี่นะคะคนที่เขาหมดหนทางจริงถึงขั้นบอกว่าจะยอมตายอยู่ตรงนี้

ตรงหน้ากระทรวงการคลังเนี่ยถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่รอปภอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าคือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เข้าไปภายในรั้วของกระทรวงการคลัง
คือทางกระทรวงการคลังปิดประตูทุกจุด เปิดเฉพาะประตูสี่สำหรับเข้า
และประตูหนึ่งสำหรับออก
คือมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคุมเข้มบุคคลเข้าออกทุกประตู
ถ้าใครไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า
รอปภก็เลยไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้าไป
ก็ให้เขาตะโกนอยู่หน้าประตูหน้ารั้วค่ะ
คือรอปภบอกว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนมาเรียกร้องขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สามเดือนนะคะ
ที่หน้ากระทรวงการคลังเยอะ
มีมาหลายรายในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มันก็เลยเกิดความโกลหนค่อนข้างบ่อย
ทางกระทรวงก็เลยปิดประตูแบบปิดเลยอะ
ถ้าไม่เกี่ยวก็คือจะไม่ให้เข้าเลย
ทีนี้เราก็ต้องดูความคืบหน้าอาการของผู้หญิงคนนี้ด้วย

แล้วก็จะมีการช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะคะ
นายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลัง
บอกว่าส่งข้อความไปแสดงความเสียใจกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ส่งผู้ช่วยประหลักกระทรวงการคลัง
เยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
โฆษกระทรวงการคลังก็เลยบอกว่า
ตัวนางอัญญาการคนนี้นะคะ
ได้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท

ตั้งแต่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
แจ้งไปว่าประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปก็คือทำความสะอาดบ้าน

คุณอัญญาการคนนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม
ที่จะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม
อัญญาการก็ส่งข้อมูลเพิ่มเติมผ่านระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ระบบคัดกรองของเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
ได้มีการปรับปรุงสถานะของนางอัญญาการ
ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันนี้
สถานะก็คืออยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน
คือลงทะเบียนไปแล้วทางเว็บไซต์บอกขอข้อมูลเพิ่ม
ส่งข้อมูลไปแล้วอยู่ระหว่างการรอค่ะ

หมายความว่าผ่านเกณฑ์แล้ว

คือโคศกบอกว่านางอัญญาการอาจจะไม่เข้าใจ
สถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านเนี่ย
ผ่านหรือยังไม่ผ่านจะได้เงินหรือเปล่า

โศกระทรวงการคลังก็เลยบอกว่าจริงแล้วผ่านเกณฑ์แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะได้รับเงินเยียวยาวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้แล้วนะคะ
โศกระทรวงการคลังก็เลยบอกว่า
สำหรับท่านไหนที่ลงทะเบียนให้ทบทวนสิทธิ์นะคะ
ตอนนี้ทบทวนไปแล้วกว่าสามล้านคน
จะเร่งทบทวนให้เร็วที่สุด
เพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนแล้วลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้เงินนะคะ
โศกระทรวงการคลังบอกว่า
เมษายนจะมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนคน
คนที่ยังลงทะเบียนไม่ผ่านแนะนำให้ตรวจสอบการแจ้งเตือนอีกที
ว่ามีการส่งข้อมูลกลับไปเพิ่มกันแล้วหรือยังนะคะ
เพราะบางทีทางระบบขอข้อมูลเพิ่มไป
แต่อาจจะยังไม่ได้ส่งข้อมูลกลับไปให้
คือก่อนหน้านี้มีคนลงทะเบียนที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลไปเพิ่มเนี่ยเป็นล้านคนเหมือนกัน ครับ
คือช่วงนี้คน ตั้งใจหรือว่า ใช้วิธีการจะฆ่าตัวตายเนี่ยเยอะจริง
ซึ่งเราก็พยายามย้ำอยู่เสมอว่าอย่าไปทำเลยครับ
คือไม่ใช่จะบอกว่านี่เป็นขอให้เป็นทางเลือกสุดท้าย
ไม่ใช่นะต้องอย่าไปทำเพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ย
เมื่อคุณเสียชีวิตไปมันไม่ได้จบ
ภรรยาสามีลูกครอบครัวเขาก็ต้องมารับภาระต่ออยู่ดี